คลิปนี้อาจจะเป็นภาพที่คุณไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ เออ อื มอะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณสองคนไปวิเคราะห์กันว่า เอ๊ะ ค่ะ
มันตัวอะไรเพราะเขากำลังเถียงกันในโลกโซเชียลตัวอะไรดูค่ะ
มาแล้วไปแล้วบินฟิวลงมาเลย คือตอนไต่อะ
คือก็เห็นว่าเอ๊ะตัวเฮียแน่เลยเนี่ย ตอนแรกผมก็นึกตัวเฮีย
ตัวเงินตัวทองมันปีนขึ้นไปขนาดนั้นได้เลยเหรอ
แต่แต่ว่าใช่เหรอทำไมมันแบบมันมันมันร่อนได้อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยดูดิ
เอาจริงนะคุณมันเริ่มต้นแปลกตั้งแต่ปีนขึ้นต้นมะพร้าวแล้ว
มันแปลกตั้งแต่เริ่มสตาร์ทปีนขึ้นต้นมะพร้าว
แล้วคำถามคือปีนขึ้นที่สูงได้เบอร์นี้เหรอ
ต้นมะพร้าวหรือว่าต้นตาลหรือต้นหมากฮะสรุปเป็นต้นหมากนะ

โอเคค่ะ แต่นี่นี่คือขอชมนะเกือบสุดยอดนะเกือบขึ้นไปสุดถึงยอดแล้วอะ
คนที่โพสต์คลิปเจ้าของคลิปนี้นะคะเขามีแคปชั่นติดเอาไว้แบบนี้ว่า
เพื่อนเขาเล่นกันสวนสัตว์หลังบ้านเรื่องของตัวเงินหรือตัวทองดี
โอ้โหคอมเมนต์มาเต็มไปหมดเลย
บางคนบอกว่าอุ้ยเคยเห็นเหมือนกันปีนขึ้นต้นมะพร้าวก็มี
บางคนบอกเฮ้ยถามจริงอันนี้เขาบินได้ด้วยเหรอครับ เออนั่นสิ
คือทุกคนงงกันหมดแล้วสรุปคำถามคือตัวอะไร
มันคืออาเฮียหรือมันคือแลหรือตะกรวดหรือมันคืออะไรกันแน่
ปรากฏผู้สื่อข่าวของเราวิเคราะห์เรื่องนี้อย่างเจาะลึก

บอกว่า เฟซบุ๊ค ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะ
ตัวเงินตัวทองในประเทศไทยแบ่งเป็นสี่ชนิดมีตะกรวดหรือว่าที่เราเรียกกันว่าแหลน

ใช่มีตุ๊ตู่มีเห่าช้างแล้วก็มีตัวเงินตัวทองหรือว่าไอเฮียนี่แหละค่ะ
เอาอย่างนี้เรามาวิเคราะห์สิ่งที่เขาสงสัยกันสองตัว
นั่นก็คือตะกรวดหรือแลนด์แล้วก็อาเฮียดีกว่า
เขาบอกว่าตะกรวดหรือที่เรียกกันในบางพื้นที่ว่าแลนด์
ลำตัวสีดำน้ำตาลเข้มมันดูคล้ายตัวเงินตัวทอง
ชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้ เป็นสัตว์ที่ถูกล่าถูกคุกคามได้ ค่ะ
คนส่วนใหญ่เขาชอบเอามาทำเป็นอาหารนะคุณ
แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
แล้วตัวเงินตัวทองล่ะอ้าวแล้วมันปีนได้หรือเปล่า

ให้คำนิยามไว้แบบนี้ว่าตัวเงินตัวทองตัวมันจะใหญ่ที่สุด
พบเจอได้ง่าย อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำลำคลองป่าดิบชื้น ค่ะ
รักสันโดดปีนต้นไม้ได้ค่ะ ปีนต้นไม้ได้เหรอ?
แล้วว่ายน้ำก็เก่ง ไอ้ว่ายน้ำเราเคยเห็น
เราเคยเห็นในคลิปในข่าวแต่ไอ้ปีนแบบนี้ไม่เคยเห็น
ใช่แต่ว่าเขาให้คำนิยามมันไว้ว่ามันปีนต้นไม้ได้
และเหาะได้ไหม ก็ไม่ได้พูดว่าเหาะได้นะคุณ
เมื่อกี้ตัวนั้นมันเหาะลงมานะ
แต่เขาก็บอกว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะดุร้าย
ถ้าเกิดว่าเจอการคุกคามจากศัตรูไม่รู้นะอันนี้ดิฉันความคิดส่วนตัวนะ
ฉันมองว่ามันอาจจะรู้สึกว่ามันถูกคุกคาม
มันหาทางเอาตัวรอดไหม ไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งมันกำลังขึ้นไปนะ
อีกตัวหนึ่งก็เลยไม่มีทางลงปีนลงมันช้า
เหาะลงเลยดีกว่า ก็บินลงมาเลยแบบนั้นนะคะ
คนเข้าไปคอมเมนต์ถามกันเยอะเลย
มันตัวอะไรกันแน่ ใช่ค่ะ

บางคนก็แอบสงสัยก็สงสารว่าเอ๊ะแล้วสรุปมันเจ็บหรือเปล่านะ

มันจะไปแอ๊กอยู่ตามไหนนะตามสุมทุมพุ่มไม้หรือว่าไงนะ

เล็บมันคมเล็บมันแหลมนะฮะ